คุณผู้ชมค่ะมากันที่เรื่องราวคู่จิ้นของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่แล้วกัน
คู่นี้เนี่ยหลายคนเขาลุ้นว่าจะให้เป็นคู่จริงอยู่เหมือนกันนะคะ
ใครรู้ไหมคะสาวใหม่สุคลธวากับหนุ่มแท็กพระรันยู
เกิดอะไรขึ้นลุ้นขึ้นหรือเปล่า
ต้องไปถามจากปากของสาวใหม่แล้วค่ะ
กำลังเป็นที่สงสัยของชาวเน็ตสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ใหม่สุคนธวาและหนุ่มแท็กพระรันยู
เพราะมักจะเห็นทั้งคู่หยอกล้อแซวเล่นกันผ่านทางอินสตาแกรมอยู่บ่อย
ทำเอาหลายคนตั้งข้อสรุปว่าน่าจะมาจากชื่อเล่นของทั้งคู่
ซึ่งล่าสุดสาวใหม่ก็ได้ออกมาเผยข้อข้องใจแล้วว่า
ไม่ทราบว่าฝ่ายชายกำลังขายขนมจีบอยู่หรือเปล่า
เพราะอีกฝ่ายไม่เคยบอกแบบจริงจัง
ซึ่งหากจีบจริงก็ยินดีเปิดรับศึกษาดูใจ
เพราะตอนนี้ตัวเองก็อยู่ในสถานะโสดค่ะ
ในสถานะตอนนี้นะคะยังเป็นเพื่อนกันอยู่
รู้มาจากคนอื่นว่าแท็กเนี่ยบอกคนอื่นตลอดว่าปลื้มใหม่
ว่าใหม่เป็นแบบผู้หญิงในสเปคอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ถ้าถามว่าจีบไหมไปถามแท็กให้หน่อยอย่างที่บอก
เพราะว่าแพทย์ก็ไม่เคยแบบว่าบอกใหม่อย่างเป็นทางการ
ลองไปถามหน่อยแล้วกันว่าที่ถามที่บอกใหม่ล่าสุด
ว่าจีบได้ไหมนี่คืออะไรกันแน่อุ้ย
จะจีบจริงก็ตั้งใจแล้วกัน
พัฒนาไหมอยู่ที่ความตั้งใจ
แต่ถ้าไม่จีบก็เลิกติดต่อนะ

ทักตรงสเปคไหมก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วกัน
เพราะว่าแท็กเนี่ยมีรอยสักใช่ไหมคะ
แล้วก็ใหม่เป็นคนชอบคนที่มีรอยสักอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าเห็นรอยสักก็เหมือนจะเป็นแฟนทุกคน
อยู่ที่กระบวนการคิดนิดนึงว่าเฮ้ยดีหรือไม่ดี
เพราะว่าในเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยใหม่เข็ดแล้ว
เรื่องของความเจ้าชู้เนี่ยใหม่เข็ดแล้ว
คุณหมายต้องดูดีนะคะว่าเป็นรอยสักหรือว่านอนทับหนังสือพิมพ์

มีรอยสักดูแมนดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม